ปกตินี่นักข่าวได้แต่แฉคนอื่นแฉ ดารงดาราคราวนี้ค่ะบอกเลยว่า คุณผู้ชมค่ะเหมือนกรรมตามสนองยังไงก็ ไม่รู้เออโดนดาราเขาแฉกลับค่ะเมื่อวานนี้ไม่รู้ของขึ้นหรืออะไรอีท่าไหน แหมใครทำพี่แท็กพระรันยูอารมณ์ปรี๊ดได้ ขนาดนี้โพสต์ร่าย ยาว มาเลย นะ เค่ะ อืมโอ้ ค่ะ อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณข่าวนี้ยังไงพี่ ออนี่
เธออยู่เงียบเลยเธอน่ะอยู่เงียบนี่จะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเพจดังเนี่ยแชร์กันสนั่นเลยนะคะ
เพราะว่าดาราพ่อลูกอ่อนหุ่นแซ่บแท็กพระรันยูไม่รู้อารมณ์ขึ้นหรือว่าอะไร
ฉันกำลังเดาอยู่ว่าใคร ตอนแรกทำงานอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งตอนนี้ย้ายสังกัดมาแถวดินแดงมีใครมีใคร คุณจังเลย
ใครเขาบอกว่านักข่าวคนนี้เนี่ยชอบมีพฤติกรรมกินเด็กฝึกงานใครอิดออดก็โดนขู่ไม่ให้ผ่านด้วยนะ

ใช่แถมยังไม่พอยังมีไปแซ่บสะบันละฮึ่มกันบนรถอีก
โอ้โหนี่เรียนแบบแม่มณีเลย
ฟังแล้วเรื่องมันคุ้นไหมพี่แจ๊คเหมือนเคยได้ยินมาก่อนไหม

อักษรย่อไม่มีแต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาไปวิเคราะห์กันมาแล้วจอกรอ

อ้าวพี่ลี่ นี่มันฉันนี่นี่หว่า เออ
อ่านไปอ่านมาฟังไปฟังมาเข้าตัวไหมคะ
เรื่องนี้นี่เองใช่ไหมคุณผู้ชมคือขอเคลียร์ก่อนนะคะคืออย่างนี้หลายคนตกใจมาก
คือได้อ่านแล้วไอ้เพจเผิดที่เขาลงเนี่ยเจ๊มงเจ๊มอยนี่แหละค่ะ
คือขออธิบายนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง

เขียนมาทั้งหมดนั้นพี่แจ๊คยอมรับเหรอว่าเป็นตัวเอง
คืออย่างนี้มันมีเรื่องราววันที่เห็นในภาพนี้ไหมคะ

ขึ้นบนลงบนรถนางก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะแฉเธอบ้าง

แล้วก็นางก็ลงเฟซบุ๊คจริงไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกันนะคะ
แล้วนางก็ลงของนางไปแล้วนางก็ลบไปนะคะ

คือจริงกระแท็กไม่มีอะไรเลย
แล้วก็คือมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเฮฮาขำ

เราต้องเก็บไว้ไปออกงานอีเวนต์ไว้สัมภาษณ์งานหน้า

จนถึงว่ามาได้โพสต์แบบนี้นะคะ

ไปดูเลยค่ะเนี่ยแท็กยังมาเม้นเลย

พูดไหม มึงเลือกมึงเลือกตัวท็อป เอาไหมเอาไหมไทยรัฐทีวีเอาไหมพอก่อนพอก่อน
สลบไม่มีอะไรนะคะ สบายใจได้นะคะ แล้วก็พี่ป้านาอาที่อยู่ต่าง
ฝึกงานไม่มีอะไรเด็ดค่ะเอาเวลานอนดีกว่า ดาราไม่ใช่น้องฝึกงานไม่ใช่
นักบอลต่างหากเมาส์ผิด เอาเหรอ เมาไป